นายกรัฐมนตรีได้แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยระบุว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสชื่นชมและทรงขอบใจทุกคนทุกฝ่าย
ปฏิบัติการช่วยเหลือนักฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
สำเร็จเรียบร้อยออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยครับ
ในการนี้ทรงมีพระราชกระแสว่าขอขอบใจทุกคนทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่ง
และหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้
จากประสบการณ์ว่าการบริหารจัดการที่ดี การใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ
ให้พอเหมาะพอดีกับสถานการณ์ การปฏิบัติตนและการปฏิบัติการอย่างรอบคอบ
มีวินัย มีสติ ตลอดจนการรู้หน้าที่ของตน
และปฏิบัติหน้าที่ให้ประสานส่งเสริมกับทุกคนทุกฝ่ายโดยเต็มกำลัง
เป็นเครื่องมืออย่างสำคัญที่จะสามารถนำไปใช้แก้ไขอุปสรรคปัญหา
รวมทั้งพัฒนาบ้านเมืองของเราได้ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกันเป็นพลังงานยิ่งใหญ่
ที่จะทำให้มวลมนุษยชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกยั่งยืนตลอดไป
จึงขออัญเชิญพระราชกระแสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้ประชาชนชาวไทยทุกคนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อม เพื่อยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ของพวกเราทุกคนในการพัฒนาบ้านเมืองต่อไป
นอกจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวในรายการศาสตร์แห่งพระราชาด้วยนะครับ
ว่าการช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต นับเป็นการกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ
ไม่มีเส้นแบ่งทางเผ่าพันธุ์ชนชาติหรือศาสนา
โดยนอกจากการถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่แผนเผชิญอุบัติภัยต่างในอนาคต
ยังเห็นว่าถ้ำหลวงควรถูกพัฒนาเป็นทั้งห้องสมุดหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ซึ่งจะมีการรวบรวมเครื่องมือเครื่องไม้ในการช่วยเหลือมาจัดแสดง
รวมถึงรายละเอียดเล็กน้อยที่บอกเล่าเรื่องราว
เช่นกล่องอาหารที่ลอยเข้าไปให้เด็กๆ จดหมายที่เด็กๆเขียน เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ การกู้ภัยของโลกไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เรื่องของพี่
เรื่องของการจัดแสดงให้ความรู้ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็ย้อนนึกถึงไปในอดีตเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์และในน้ำใจของคนไทย
ในปี สี่เจ็ด กับเหตุการณ์ซึนามิก็มีมากมายนะครับ
แต่หลักฐานและบันทึกเรื่องราวต่างส่วนใหญ่ศูนย์หายไป
หากถามถึงอนุสรสถานซึนามิคำตอบที่ได้รับจากไกด์ท้องถิ่นก็คือ
ไม่มีอะไรจะให้ศึกษามากนักทำให้ผู้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้ก็ผิดหวัง
ดังนั้นนี่แหละครับโมเดลของถ้ำหลวง
จึงเป็นโมเดลแห่งการที่จะถอดบันทึกต่างเพื่อลงในประวัติศาสตร์
และก็ให้เกิดการเรียนรู้ในอนาคตด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะบางทีหลายอย่างเราติดตามข่าวสาร
พอเวลาผ่านเลยไปทุกอย่างมันก็อาจจะเลือนรางไป
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่ามีพิพิธภัณฑ์หรือว่าอะไรที่เก็บเอาไว้อยู่

คือนายกบอกแบบนี้พิพิธภัณฑ์ถ้ำหลวง
จะเป็นบทพิสูจน์ถึงความยากลำบากในการช่วยชีวิต
ที่เราสมควรบันทึกไว้ในความทรงจำตลอดไปนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ยังได้กล่าวถึงจ่าเอกสมานกุนัน
บอกว่าเราให้เขาเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวง
เขาสละชีพเพื่อภารกิจน่าชื่นชมและยกย่องนะครับ
ส่วนอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ประกาศว่าจะนำลูกศิษย์และศิลปินชาวเชียงรายประมาณสามร้อยคน
จัดทำอนุสรสถานรำลึกถึงเหตุการณ์
และสร้างอนุสวรีให้กับจ่าแซมบริเวณปากถ้ำหลวงนี้
ก็จะถูกบรรจุในแผนที่ของการท่องเที่ยวถ้ำหลวงด้วย
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็นายยกรัฐมนตรีมั่นใจว่าอาจารย์เฉลิมชัย
จะทำสิ่งเหล่านี้จนเกิดผลสำเร็จ
เหมือนกับที่เคยสร้างวัดร่องคุณ
จนเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย

เขาบอกว่าศิลปินทั้งเชียงรายเลยนะครับ
จะร่วมกันวาดภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วก็จะเอามาติดไว้บริเวณลานสมาคม
ขัวศิลปะเชียงรายบนผืนผ้าใบยาว สิบสาม เมตรก่อนนะครับ

ส่วนการปั้นรูปปั้นของจ่าแซม

กันต่อไป แล้วก็จะมีลูกหมูทั้ง สิบสาม ตัวอยู่ข้างล่าง
เป็นขนาดเนี่ยสอง เท่า ของจ่าแซมนะครับ สองเท่าของ คนจริงค่ะ